คุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งนะครับ

ขับรถยาวมาพอถึงนครสวรรค์

หลับในแล้วปรากฏว่าไปพุ่งชนท้ายรถกระบะ
ที่รถกระบะนั้นก็มีเด็กนั่งอยู่หลายคนทีเดียวครับ
โอ้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะหน้าร้านเนี่ย
รถเก๋งมาครับมาเร็วแต่มาเลนซ้ายเกือบสุด
แล้วก็มาชนเอารถกระบะคันนี้ซึ่งจอดอยู่

นี่คือเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับคุณผู้ชมฮะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีคนนั่งในรถอยู่สี่คนด้วยกันนะครับ
แล้วยืนอยู่ที่ประตูอีกคนนึงทั้งหมดรอดชีวิตครับ
นายสิทธิพงศ์ผิวพันธ์อายุสามสิบเจ็ดปี
เจ้าของคลิปจากกล้องวงจรปิดให้สัมภาษณ์บอกว่า
เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้พี่สาวของแฟนกับญาติญาติห้าคน
ในจำนวนนี้มีเด็กตั้งสามนะมาเยี่ยมแฟนของเธอที่ร้านนะครับ
กระทั่งเวลาประมาณห้าทุ่มสี่สิบตอนนั้นพี่สาวของแฟนเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับแล้ว
ญาติทั้งสี่คนก็ขึ้นไปรอที่รถ
เหลือคนขับเพียงแค่คนเดียวที่กำลังจะขึ้นรถ
วินาทีนั้นเองรถเก๋งสีดำครับคุณผู้ชมนะครับ
มาจากด้านหลังพุ่งเร็วพุ่งชนท้ายรถกระบะแล้วก็ฉลับนะครับ
ทางด้านขวาของรถกระบะโอ้โหครูดไปทั้งแถบ
แต่ตัวคนขับที่ยืนอยู่ตรงประตูกับสี่ชีวิตที่อยู่บนรถรอดหวุดหวิดฮะ
คู่กรณีรถเก่งคันสีดำนะครับก็เลยไปจอดห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสิบเมตร
แล้วก็ถอยหลังกลับมายังจุดเกิดเหตุแล้วขอโทษใหญ่เลยนะครับ
บอกว่าขับรถยาวมาจากเชียงใหม่กำลังจะกลับบ้านพัก
แต่ด้วยความเพลียนะฮะก็ขับรถไกลมาใช่ไหม
แล้ววูบหลับในก็เลยเกิดอุบัติเหตุก็เรียกประกันนะครับทั้งสองฝ่ายมาเคลียร์กัน
แล้วก็จะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดครับ
มีเด็กอยู่สามคนอยู่ในรถแล้วก็ผู้ใหญ่กำลังจะขึ้น
ก็จะมีคนขับอยู่หน้าประตูครับผม
กำลังจะขึ้นรถอยู่พอดีแล้วก็เกิดเหตุเลยครับ